ไปที่หน้าจวนผู้ว่าที่พัทธลุงกันหน่อยคุณผู้ชมสายสื่อสารหน้าจวนผู้ว่า

แต่ไฟไหม้แป๊บเดียวเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุได้รวดเร็วทันใจมากนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองพัทธลุงก็ปีนเข้าไปบนรถกระเช้ารถดับเพลิงเนี่ย
เอาถังสารเคมีไปฉีดดับเพลิงที่มันกำลังไหม้อยู่ที่สายสื่อสารที่เสาไฟหน้าจวนผู้ว่า
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุงครับถนนพิเศษกิจตำบลครูหาสวรรค์ที่อำเภอเมืองพัทธลุง
ก็สิบนาทีก็สามารถที่จะดับเพลิงได้แล้ว
หลังเพลิงสงบการตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าไฟได้ไหม้ที่บริเวณสายไฟ
มันเป็นสายไฟกับสายสื่อสารที่มันพันอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ
ได้รับความเสียหายบางส่วนก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งมันก็เกิดแบบนี้บ่อยแล้วล่ะนะฮะในหลายพื้นที่เหมือนกัน
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ส่งผลให้ไฟดับรอบบริเวณนี้เป็นวงกว้าง
ต้องซ่อมแซมนานกว่าสองชั่วโมง
ไฟถึงสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ

ยังไงก็ฝากตรวจสอบดูแลกันด้วยละกัน อีกแล้ว